ครัวเขาเอาไข่ไก่ถึง ห้าหมื่น ฟอง
ไปถวายหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐม
เพราะว่าสมหวังจริงจากการขอพร
ดูสิคุณจำนวนไข่เยอะมาก
โอ้โหนะครับอาจารย์ทีคำหอมอายุ ยี่สิบเก้า ปีเองนะครับ
เป็นอาจารย์หนุ่มจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
ชาวตำบลสัมปทวนอำเภอนครชัยศรีพร้อมกับครอบครัวนี้นะครับ
วายหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือสะดุ้งมาร
ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีครับ

บอกว่าทางบ้านมีอาชีพทำสวนผลไม้นะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อยากมีสวนเพิ่ม
อยากได้ที่ดินที่อยู่ใกล้กัน

แต่เจ้าของยังไงยังไงก็ไม่ยอมขายที่ดินนั้นสักทีเลยนะครับ
ซึ่งตัวเองอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข
ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อสมหวังนี่แหละครับ
โดยบนไว้ว่าหากสมหวังจะถวายไข่ไก่ห้าหมื่นฟอง
และเมื่อสมหวังตามที่ต้องการ
นำไข่ไก่มาถวายหลวงพ่อสมหวังนั่นเอง

ก็เลยสามารถที่จะซื้อที่ซื้อทางในราคาพิเศษตกลงกันได้เนี่ยนะ
หลังจากที่ตกลงกันอยู่นานนะครับ
ส่วนการหาซื้อไข่ไก่ในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่กำลังสงสัยว่าไปซื้อมาจากกี่ที่คะเนี่ย
รวมมาจากไหนนะฮะเพราะอะไรเป็นช่วงเทศกาลกินเจ
ไข่ไม่ได้ขายดีนะแต่ว่าไข่ออกจากฟาร์มน้อย
เพราะว่าติดช่วงนี้ผู้ผลิตก็คิดว่าผู้บริโภคน้อย
ก็เลยไม่ได้ไปบังคับแม่ไก่อะไร เออนะฮะไข่ออกมาจากฟาร์มไม่เยอะมาก
ก็เลยต้องให้ญาติและเพื่อนตระเวนหาซื้อ
ทั่วจังหวัดนครปฐมเหมาหมดตลาดไหน
มีแผงไข่ไหนมีเหมาหมด
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็ต้องตะเวนไปซื้ออีกนะฮะ
หลังจากเสร็จพิธีแล้วจะมอบไข่ไก่ให้กับทางวัดพระบาทน้ำผู้นะครับ
ดีนะฮะเพื่อนำไปเป็นอาหารเลี้ยงผู้ป่วย หนึ่งหมื่น ฟอง
และมอบให้กับวัดกลางบางพระหนึ่งหมื่นฟอง
ที่เหลือแจกญาติญาติและก็เพื่อนๆต่อไปอีก สามหมื่น ฟองนั่นเองนะครับ